หลังจากมีดราม่าบนโลกออนไลน์
กรณีการลนลงให้เลิกใช้ถุงพลาสติกนะครับ

เกี่ยวกับการเซ็นเซอร์ภาพถุงพลาสติก

วันนี้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงที่
เป็นผู้ที่รณรงค์ในเรื่องนี้
ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

กระแสดราม่าการงดใช้ถุงพลาสติกยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
แสดงความตั้งใจจะช่วยลดภาวะโลกร้อน
นำถุงผ้าไปใส่อาหารเอง
แต่ร้านค้าในห้างดังคิดค่าถุงกระดาษเพิ่มสิบบาทจาก

พร้อมตั้งคำถามว่านี่คือวิธีการแก้ปัญหาหรืออย่างไร
แล้วจะพกถุงผ้ามาเพื่ออะไร
พร้อมติดแฮชแท็กรัวๆว่างดใช้ถุงพลาสติก
และหนึ่งมกราบอกลาถุง
เบื้องต้นผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้คิดว่าทางห้างดังทราบเรื่องแล้ว
หวังว่าจะมีการประชาสัมพันธ์นโยบาย
และหาแนวทางแก้ไขให้ผู้บริโภคต่อไป
ผู้ดูแลรับผิดชอบในส่วนงานด้านนี้
ชี้แจงว่าตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า
ลูกค้าที่ซื้ออาหารในฟู้ดคอร์ท
บูธขายอาหารและขนมที่ต้องการซื้อกลับบ้าน
จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สิบ บาท จากราคา ห้า บาท
พร้อมยอมรับว่าทางพนักงานของร้านอาจสื่อสารกับลูกค้าคลาดเคลื่อน
และอยู่ระหว่างติดต่อชี้แจงทำความเข้าใจกับลูกค้ารายนี้
ขณะที่บางห้างสรรพสินค้าผุดไอเดีย
หากลูกค้าต้องการถุงพลาสติกต้องบริจาคหนึ่งถุงหนึ่งบาท

ผลิตถุงบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาติไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มองว่ากระแสดราม่าทำให้สังคมตื่นตัว
พร้อมขอบคุณโลกโซเชียลที่แชร์ภาพ
นำสิ่งของที่มีอยู่มาปรับใช้แทนถุงพลาสติก

และเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย
แล้วแต่ทางแต่ละสถานีจะมีแนวทางการทำงาน
เพียงแต่ว่าเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ทางแปดช่องสถานีทั้งของภาครัฐและเอกชนนั้นเนี่ย
ได้แสดงความจำนงว่าอยากจะขอร่วมไม้ร่วมมือ
ในการที่จะ ลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาผมก็เห็นมีการทายอินบางรายการนะครับ
เป็นรายการตลกบ้างเป็นรายการละครบ้าง

ซึ่งการเบลอถุงพลาสติกนั้นเนี่ย
จริงแล้วถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ยก็คงจะไม่ต่าง
อย่างที่เราเคยเห็นว่ามีการเบลอภาพบุหรี่
ภาพของสุราภาพของปืนนะครับ
ไม่เพียงกระแสดราม่าถุงพลาสติกเท่านั้น
แต่ยังมีกระแสโจมตีจากฝั่งวิชาการ

อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่แสดงความเห็นกับนโยบายนี้
โดยบอกว่าแม้จะลดใช้ถุงพลาสติก

เพราะจะสามารถลดจำนวนถุงพลาสติก
ได้ถึง เจ็ดจุดแปด แสนตันต่อปี
แต่ประเทศไทยกลับให้นำเข้าขยะพลาสติก

ถือเป็นนโยบายที่ย้อนแย้งกันเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน